เขาไปเก็บกระเป๋าสตางค์ของคนขับสามล้อรับจ้างได้
เอาไปคืนเจ้าของอันนี้ก็ชื่นชม

นักท่องเที่ยวไปลืมกระเป๋าในรถแกรป
แล้วเจ้าของเอาไปคืนแต่ว่าของในกระเป๋ามันหายหมดเลย

ไปดูเหตุการณ์ของครอบครัวชาวมาเลเซีย
ไปขอความช่วยเหลือจากนักจากตำรวจท่องเที่ยวหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลาครับ
หลังทรัพย์สินหายไปเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
นะให้ไปรับจากตลาดอาเซียนเทรด
หรือว่าตลาดเปิดท้ายขายของย่านสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่
แล้วก็ให้ไปส่งที่โรงแรมในย่านวัดปากน้ำถนนแสงสี

นายหัทชัยบุญสนองอายุสามสิบสามปี

แต่ว่าพอเปิดดูอ้าวโทรศัพท์มือถือก็หาย
เงินสด สองหมื่นสามพัน บาทก็หายไป
ตำรวจก็เลยเรียกตัวในหัตชัยคนขับไปสอบสวน
เขายืนยันเขาไม่ได้ขโมยไป

ตำรวจก็เลยทำบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน

อะก็แล้วไปแล้วกันไม่ติดใจเอาความไม่เอาเรื่องแล้วกัน

เพื่อนำไปเคลมประกันกับบริษัทประกันภัย

อีกหนึ่งเหตุการณ์พาคุณผู้ชมไปที่ชนบุรีครับ
ชนบุรีมีเรื่องราวน่าชื่นชม นักธุรกิจคนนี้คือนางไฉไลสุมาลัยอายุ ห้าสิบเจ็ด
นี่ผู้หญิงนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจนะฮะ
ก็นำกระเป๋าสตางค์ของนายเกรียงไกรประภัยรัฐอายุห้าสิบเจ็ด
เป็นคนขับรถสามล้อรับจ้างคือนักธุรกิจเขาเก็บได้
ก็เอาไปคืนเจ้าของไปประสานคืนกันที่โรงพักนะครับ นางฉายไลบอกว่าวันที่เจ็ดธันวาคมเนี่ย
ขณะเดินทางกลับจากพาลูกสาวไปทำงานก็แวะกินข้าวต้มริมถนนสุขุมวิท
ฝั่งขาเข้าศรีมราชา ในช่วงจะเดินกลับขึ้นรถเอ๊ะเห็นกระเป๋าสตางค์ตกอยู่
อืม ก็เลยเปิดดูซิเป็นของใครอะไรยังไงมีเงิน ห้าพัน บาท
มีเอกสารประจำตัวบัตรประจำตัวประชาชนบัตร เอ ที เอ็ม ใบขับขี่
ก็เลยนำทั้งหมดไปแจ้งความเพื่อประสานเจ้าของรับคืนไป
นี่เจ้าของมาแล้วนายเกรียงไกรก็บอกว่า
ทำกระเป๋าหล่นเอาไว้ในช่วงที่ไปส่งลูกค้าผ่านหน้าร้านข้าวต้ม
ก็ขอบคุณคุณฉายไลนะอย่างสุดซึ้งเลย
ที่มีน้ำใจนำกระเป๋าไปส่งคืนให้เพราะว่าก็เป็นเงินทั้งหมดที่มีอยู่
ในการขับรถสามล้อหาเงินเลี้ยงชีพนะครับ